เห็นแล้วน่าจะบีบหัวใจจริงเพราะว่า ลูกวัยสี่ขวบอะ ค่ะ
ปกติก็ชอบกินขนมกิน เยลลี่ ใช่ อา
เยลลี่เราก็มันน่าจะลื่นๆเนาะ นุ่มๆลื่นๆ อา ใช่
ติดคอเด็กฮะ โอ้ยช่วยกันโอ้ยน้องจะรอดไหมอะ อุ้ย
โอ้ย โอ้ย น้องรอดฮะ โอ้ย โอ้
คือไอ้เยลลี่ที่ติดคอน้อง อะไม่ได้หลุดออกมานะ ค่ะ

สรุปมันหลุดลงคอลงไปเลยฮะ ก็เลยรอดมาได้เนี่ย โอ้โห
หลังเกิดเหตุเนี่ยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มาโพสต์
มีข้อความว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ทุกคนครับ และเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละอยู่ที่ตำบลแพรกศิรชาจังหวัดชัยนาท
ไปเจอน้องในคลิปเลยนะ น้องเขาก็วิ่งเล่นอยู่เลยครับครับ วิ่งเล่นอยู่ เออ อ๋อก็ปกติดีใช่ไหม เออ
แล้วก็ได้คุยกับแม่ของน้องด้วยชื่อ แม่วิภาครับบอกว่าอ๋อลูกแม่เนี่ยชื่อน้องคอปเตอร์อายุสี่ขวบ ค่ะ
ค่ะ ก็ร้องจะกินเยลลี่คือมันเป็นเยลลี่ลูกตา อ๋อใช่ฮะ แม่ก็เลยไปซื้อมาให้จากร้านค้าในตัวอำเภอครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะ อ๋ออ๋อที่แบบเด็กๆเขาชอบกินกัน เนาะอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ มันมันมันไม่ได้แบบว่านิ่มซะเลยนี่มันแบบมัน
เยลลี่แข็งหน่อยป่ะ เออเยลลี่เคี้ยวใช่ใช่เออ ก็ได้เคี้ยวอะพี่เบิร์ต แล้วระหว่างที่ลูกแม่กินเยลลี่อยู่จู่ๆก็ ลูกแม่ทรุดตัวลงไป
หน้าเขียวปากเขียวมือเกร็งเลยนะเริ่ม ชักแล้วหายใจไม่ออก โอ้โห แฟนแม่กับพี่ชายเนี่ยรีบเข้าไปอุ้ม ค่ะ
เขย่าตัวเขย่าตัวเอามือตบหลังคุณผู้ชมอย่างที่เห็นในคลิปแรกเลยนะ
ตอนแรกไอ้เยลลี่มันยังไม่ออกมาต่างคนก็ตกใจกันอยู่ยังทำอะไรไม่ถูกเลย
เลยตัดสินใจจะพาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปหาหมอครับแต่จู่ๆลูกชายเอ
เหมือนอาการดีขึ้นเพราะว่าเยลลี่มันไหลลงคอไปแล้ว
นาทีนั้นแม่บอกตกใจมากแม่เห็นแต่ในข่าวนะ
ไม่คิดว่าจะเกิดกับลูกแม่เอง
ก็เลยอยากจะฝากไปยังผู้ปกครองครับ
ควรจะศึกษาวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้
เพราะไม่รู้ว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้
มันจะเกิดขึ้นกับลูกเราเมื่อไหร่ เออ อืม
และหากให้ลูกกินขนมลูกอมหรือว่าเยลลี่
ควรจะอย่าไปกินอยู่ที่รับตา

เกิดมันติดคงติดคอขึ้นมาจะได้ช่วยทันนะครับ

การที่ต้องเรียนรู้วิธีการประถมพยาบาล

ตอนที่เขาเพิ่งเริ่มฝึกทานข้าว
แต่ละมื้อพอหลังหกเดือนไปแล้วเริ่มทานข้าว

น้ำแข็งจะต้องเปิดยูทูปดูวิธีการประถมพยาบาล

เผื่อว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินเรา
จะได้ช่วยเหลือลูกเราได้ทัน อืม